มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ราหูย้ายจากกรกฎไปมิถุน
ราศีที่จะเอฟเฟคอีกก็คือ ราศีมิถุน
ราศีมิถุนหลังจากยี่สิบสองกุมภาพันธ์
คือชีวิตของชาวราศีมิถุนที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นภาวะของความอึมครึม
มันไม่เหมือนคนเกิดราศีมังกรนะ
มังกรอึมครึมคือเซ็งหมดอารมณ์นะ
และมันก็อยู่ในฐานะบริหารจัดการได้
แต่ตัวเองเป็นคนที่แบบโบราณอะ
มันจึงมีความล่าช้าแต่คนเกิดมิถุนเนี่ย
มันมีความคิดไว ทำไว
แต่มันถูกจองจำด้วยเสาเล็ง
และถูกลาหูประกบหน้าเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองปีแล้ว
คนเกิดราศีมิถุนเลยเหมือนคน

เมื่อราหูมาทับนะมันกลับเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี
เช่นมีสามีที่บอกว่าจะเลิก
แยกไปแล้วไปมีคนอื่นนะไปแอบคุยกับสาวอื่น
เที่ยวต่างประเทศกับคนอื่นเสร็จแล้วเลยไหม ไม่ยอมจดทะเบียนหย่า

จดทะเบียนหย่าจบเลยชัด แสดงว่า
เรื่องที่คาราคาซังจะจบลง ถูกต้อง
เรื่องคาราคาซังที่ติดค้างมาจะจบ
มิถุนเป็นอย่างเงี้ย ที่คาราคาซังทั้งเรื่องการเรียนการงานความรักมันจะถึงจุดจบที่ชัดเจนเลยว่ายังไง อืม
จะมีบทสรุปอะไรเอา ง่าย บท สรุปเลย
การงานการเงินของเขาราศีมิถุน จะเป็นยังไงฮะ มิถุนมิถุน
หนึ่งถ้าเป็นการงานที่ตัวเองคิดจะลาออก ลาออกนะ จากองค์กรหน่วยงานและไปทำอะไรใหม่ๆนะ
ประสบความสำเร็จมากแต่จะเหนื่อยลากเลือดแต่ประสบความเร็จมาก
ราศีมิถุนคุณฟังดีนะถ้าคุณคิดอยากจะปรับเปลี่ยนถือว่าเป็นโอกาสทองในการปรับเปลี่ยนงานถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกเนี่ยให้คุณลาออกนี่ไม่ใช่เนี่ยให้ให้เงิน ซัพพอร์ตก้อนหนึ่งแล้วออก
ดีใจแล้วโอ้หมอลักษณ์เขาบอกไว้แล้ว ออกเลยแล้วไปลงทุนทำอะไรเริ่มต้นเลย
ทำขนมทำอาหารทำของกินของใช้ทำเลยดีมากดีมากเลยให้ไปหาธุรกิจส่วนตัวทำ
ที่พอจะบริหารจัดการรู้และเข้าใจ นี่ไง การเงินการเงิน ดีกว่าปีครึ่งที่ผ่านมามาก
เพราะราหูเดินเข้าเรือนการเงินมาปีครึ่งเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ถูกต้องไหม
ราหูในราศีกรกฎคือเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินของชาวราศีมิถุน
แปลว่าหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาแทบตายแทบขาดใจมีเรื่องสูญเสียเจ๊งบง
ถูกเงินหยิบยืมแล้วไม่คืนสารพัดอย่าง
จากนี้ไอ้เรื่องพวกนี้หายไปหมดเลยมีแต่เรื่องได้แล้วไม่ออก

ความรักเนี่ยหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ ไอ้ที่คบอยู่ไม่ใช่
มันถึงจุดที่จบเลิกยาจบเลยสิ้น
แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นโสดอยู่ และยังแบบเล่นตัวไงท่ามาก
อาจมีสิทธิ์ถูกปั้มได้ปั้ม
ว้าย เหรอแล้วสุขภาพล่ะครับ
สุขภาพสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ย
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจจะถามหา
เพราะราหูเข้ามาทับเรือนชะตาเหมือนหนุ่มเป็นอย่างนี้
คอหลอดลมทางเดินให้ใจภูมิแพ้มันจะกลับมาถามหา

รักษาได้ไม่มีอะไรรุนแรง
ก็คือถ้าเผื่อจัดเป็นแบบประเภทของมิถุนเนี่ยกลางๆได้ไหม
ดีไหมหรือว่าไม่ดีหรือว่ากลาง
ราศีมิถุนถูกราหูทับเนี่ย
มันเป็นเอกะนรเกณฑ์ ได้องค์

ราหูทัพเรือนชะตาใคร

ห้าราศีว่ามิถุนกัน

ธนูคือคนโก่งคันธนูแล้วกุมคือคนแบกหม้อน้ำเนี่ยให้ห้าราศี

ว่าถึงแม้ร้ายก็จะให้แข็งแกร่งแล้วดี

ดูแล้วเล็งมิถุนอยู่ด้วย

เจอร้ายอีกตัวนึงเข้ามานะมันจะเข้าเกณฑ์
พระราหูจรต้องพระเสาราลาหูเร็งเสา

หนุ่มจะพูดให้ฟังมันไม่ใช่ดีบนภาวะปกติ

มันดีบนภาวะเกิดเหตุการณ์

มันต้องมีเรื่องตกใจเรื่องน่ากลัวเรื่องเข้ามา

ก็แปลว่าต้องเกิดเรื่องทำให้ตัวเราลุกขึ้นมา
เพื่อที่จะต่อสู้หรือลุยหรือแก้ปัญหา
แล้วกลายเป็นความมั่นคงหรือก้าวหน้า

แล้วไม่ถามแล้วคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยเขาควรจะมีบูชา

หนึ่งก็ต้องราหูถูกต้องไหมราหูทับเงี้ย
ไปไหว้พระปางป่าเลไลอย่างนี้ไหม
ที่วัดพระปฐมเจดีหนึ่งในเจดีมี
วัดป่าเลไลสุพรรณบุรีมีอย่างเงี้ยนะ

ไหว้พระเสาที่วัดเจ้าอามมีพระเสาทรงเสือน่ะ

ดาวเสาทัพคือราศีธนู
คนที่เกิดราศีธนูที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างฮะ

ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะดาวเสาเนี่ยทับ ทีนี้เสาทับเนี่ย ถ้าอยู่กับที่อยู่กับ
ที่จะมีเรื่องหนักให้ทุกข์ ใจในหลายประการ แต่ถ้าเกิดมีหลายอย่างหลายประการ
จะทำให้คนอื่นนั้นกระจัดกระจาย

ถ้าลูกผัวเมียบริวารกระจัดกระจายมีปัญหา
ต้องเลิกต้องพัดพรากต้องจากกันต้องจบ
ต้องเสียอกเสียใจต้องรักและผิดพลาด
ผิดหวังพัดพรากธรรมดา

มันแปลกมันเป็นเวลาแปลก
ทีนี้โดยสภาวะเนี่ยมันก็ยังไม่แบบ

เกิดการร่วมสามัคคีในสังคกรรม
น้อมนำไปสู่ชีวิตที่

ไม่ใช่จากร้ายกลายเป็นดีโคตรดีครับ

ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสารา

ลาหูยกมะเร็งหลังจากวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ปีหกสองและอยู่ไปจนถึงปีครึ่ง

พระราชดีโคจรเข้ามาทับลักษณะราศี

จังหวัดที่สองก็คือหลังจากตุลาคมถึงธันวาคม

พฤหัสเสาราหูทับเรือนตัวเอง
ตำแหน่งหน้าที่การงาน

เพียบ ฟันธง อุ้ยใช่ไหมใช่ไหมเออนี่คือมันชัดแล้วที่พูดเนี่ยอยู่ในหัวทั้งหมดนะไม่มีท่อง ไม่มี ท่อง เออเออเออออกมาเองออกมา
ลักษณะราศีธนูที่พอจะมีธุรกิจอยู่ที่ไม่ใช่เป็นลูกจ้าง
เป็นคนเช้าชามเย็นชามเป็นคนที่พอจะมีอะไรอยู่อะ
แล้วมีคำถามว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นครับอาจารย์

ผมก็ลุยเต็มที่แล้วนะครับมันมีคำถามกับคนหลายคนที่อยู่ในราศีธนูที่มีเลเวลของพื้นดวงดี
แล้วคนเกิดธนูเนี่ย สุขภาพแข็งแรงขึ้นมาก
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นโรคหนึ่งคือ
มันเป็นโรคเหมือนกับปวดเนื้อตามตัวตามกระดูก
คือมันต้องไปนวดหรือต้องให้ถูกนวด
คือมันจะปวดคอกแคกกระดูกเสาทับไง

กระดูกฟันเนี่ยสายตามีปัญหาบ้าง
แต่ตอนนี้จะเริ่มคึกคักสายตาจะสว่างสวัย

คือจะมีคนมาสังเวยบอกแล้ว
ชัดเจนไหม อ้าว คนมีสามีภรรยาก็ยึดศีลไหมมีศีลไหมข้อสาม เขามีผัวมีเมียอยู่แล้วล่ะ
คนเกิดธนูเนี่ยจะต้องมีศิลธรรม
ลูกเขาเมียใครนะผัวใครเนี่ยอย่าไปยุ่ง
ที่เขาถูกต้องกฎหมายงั้นจะมันจะผิดมันจะมีทำให้ชีวิตเนี่ยมัน
มันจะถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวมันก็ไม่นิรันตรายมันก็จะมีปัญหา
เอานั่นดวงแรกครับปีหน้าฟ้าใหม่เป็นปีแห่งความหวังของคนไทยทั้งประเทศด้วย
ผ่านไปแล้วสี่ราศีที่มีเอฟเฟกต์กับดาวราหู ยังเหลืออีกแปด
ทั้งแปดราศีนี้จะมีเอฟเฟคกับอีกสองดวงดาวที่โยกย้ายหรือเปล่า

อะเราจบไปที่ราหูดาวต่อไปที่จะมีการโยกย้ายคือ

ดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีจะโยกย้ายเมื่อไหร่ฮะ
แปลกมากนะจะพูดให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ที่ไม่ได้เปิดเผยในรายการใด
แล้วก็เป็นเรื่องที่มาพูดเฉพาะในหมู่ไนท์
ในวาระที่บันทึกเทปในวันนี้เป็นครั้งแรก

ตอนนี้หมอดูทั้งประเทศต้องดูว่าดวงเมืองเนี่ยแย่
เพราะดาวพฤษฎีโคจรยกจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก
วันที่หกตุลาคม และเป็นมรณะกับชะตาเมือง อืม
ถูกต้องไหม ดาวดาวพฤษฎีเป็นมรณะกับชะตาเมืองแปลว่า ครับ
บ้านเมืองจะต้องไปไม่รอดจะต้องมีปัญหาบ้านเมืองจะต้องแบบ
มีเรื่องแย่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
แต่หมอดูพวกนั้นไม่รู้ว่าดาวพฤษฎียกเข้าจากราศีตุล
เข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนมรณะของชะตาเมืองเนี่ยตั้งแต่หกตุลา
จะอยู่ไปแค่วันที่สองมีนาคม
แล้วก็ยกจากพิจิกเข้าไปสู่ธนูทันที
เพราะฉะนั้นดาวพระหัสบดี
ไปสู่ราศีธนูเสร็จอยู่ในราศีธนูจนถึงเดือนมิถุนายน

และอยู่ในพิจิกตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาสิงหากัญญา
พอตุลาคมก็ยกเข้าสู่ราศีธนูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อยู่ในธนูแบบนั้นไปยาวเข้าใจยัง
เพราะฉะนั้นแปลว่าดาวพฤษฎีไม่ได้เป็นมรณะกับชะตาเมืองนะครับ
อย่าเข้าใจผิดที่บอกพระตีอยู่หนึ่งปีเนี่ยใช่
แต่เขาอยู่แบบทดกัน ไปไปมามา
ไปมาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าบ้านเมืองที่ดูเหมือนจะแย่ไม่ใช่
ดูนะว่าหลังจากเดือนมีนาคมเป็นถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย
บ้านเมืองมันจะมีอะไรคึกคักแบบแปลกในเชิงขยับขยาย
เพราะดาวพฤษฎีมันขับเคลื่อนจากเรือนมรณะไปสู่เรือนสู่พระของชะตาเมือง
แล้วไปเจอกับดาวเสา แล้วไปเล็งกับลาหูซึ่งเป็นคู่ค้าขาย

มันมีอะไรหลายอย่างมากมายที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน

แล้วพอหลังจากตุลาคมพฤษฎีก็ยกเข้าสู่ราศี
ตุลาคมมันยกเข้าสู่ราศีธนูและอยู่ไปยาวไกล

เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่

เริ่มย้ายครั้งแรกสามมีนาคมก่อนที่จะกลับมา มิถุนายน อืม

ส่งผลชัดเจนมากต่อชาวราศีพิจิกษ์พฤศพ
เราไปเริ่มที่ราศีพิจิกก่อนดีกว่า

แล้วคิดดูเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเกิดอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
พี่เบิร์ตต้องสูญเสียคุณแม่ชัดเจนไหมใช่ไหม

มันคือมันถ้าไม่ทำอะไรมันคือจุดตาย
บอกแล้วไงในขณะเวลานี้คนเกิดพิจิกเนี่ย
มันเป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นของชีวิตนะ
เพราะฉะนั้นในชีวิตมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ของคนเกิดราศีพิจิก

ดาวพฤษฎีโคจรทัพราศีพิจิกตั้งแต่หกตุลาคมปีที่ผ่านมา

พอสามมีนาคมก็ยกเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนการเงิน

คนเกิดราศีพิจิกมีโอกาสจะลืมตาอ้าปากทำอะไรแล้วได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรม
มีความเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จเกิดขึ้น

แสดงว่าถ้าคุณผ่าน สองสาม ปีที่ผ่านมาได้รา
โอ้ตอนนี้สบายแล้ว สบายขึ้นเยอะเลยเหรออาจารย์ ราหูก็ไปแล้ว
ไหม ดาวเสาก็ผ่านไปแล้วเพิ่งผ่านไปด้วย เพราะฉะนั้น

เพราะฉะนั้นราศีพิจิกษ์จะฟื้นคืนชีพได้
เป็นปีแห่งการพลิกฟื้น
รุ่งโรจน์มีเงินตั้งตัว

ความรักก็จะเจอคนรักเจอคนรู้ใจ
แต่อย่าลืมนะคนเกิดราศีพิจิกเป็นคนอภัพรัก

มันก็ต้องรู้จักว่าดวงชะตาพื้นเรามันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นแต่อย่างน้อย

พระราชดีคือดาวหมอมาทับตัวเอง

แสดงว่าที่ผ่านมาราศีพิจิกออดแอดแอดมาตลอด
มันป่วยนะเสาทัพเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
เหมือนมดดำเนี่ยดาวเสาทัพมันไม่สบายตัวนะ
นอนมันก็ไม่ค่อยสบายตัวบ้านต้องซ่อม
ปวกกินรถมันมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ไหมตอนนี้เสาที่เคยทับพิจิกมันไปทับอยู่ราศีของ
ธนูของมดดำเนี่ยนะ ตอนนี้มันก็ไม่ ค่อยสบายตัวเท่าไหร่มดดำอืม
ดาวเสาทัพเนี่ยมันคือสภาวะที่มันต้องเจอต้องซ่อมต้องอะไรหลายอย่าง

ของมดดำนี่เป็นเป็นลัคนาใช่ไหม ลัคนา
อาทิตย์เขาอยู่สิงลักษณะอยู่ธนู
อ๋อเออเออเออเออเออ
โอเคเพราะฉะนั้นราศีพิจิกควรจะไปมูที่ไหนถึงจะเป็นการเสริมดวง
ราศีพิจิกดาวพฤษฎีทัพเนี่ยหนึ่งจะต้องระลึกนึกถึงบิดามารดาครูอาจารย์
พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวไปไหว้พระไปทำบุญ
ถ้าพ่อแม่ตายแล้วก็ไปทำบุญแล้วอุทิศให้พ่อแม่ สองดาวพฤษฎีเนี่ยแปลว่าพระปางสมาธิทั้งหลาย
ปางสมาธิหลวงพ่อพุทธโสธรพระแก้วมรกฏอย่างนี้เป็นต้น
พระเศรษฐีนวโกรธไปกราบไปสักการะจะเป็นมงคล
อืมนี่กี่ราศีแล้วฮะเนี่ย ห้า
ครั้งแบบรู้สึกแบบคึกมากเลยอะ

แสดงว่าที่โกรธกับแฟนเก่าอยู่อะไรอยู่
ก่อนเดือนมีนาคมชาวราศีพฤศพมีโอกาสคืนดีกัน
แล้วไม่ใช่แค่คืนดีอย่างเดียวระวังให้ดีนะ

เพราะฉะนั้นแต่หลังจากมิถุนายนชาวราศีพฤษภเป็นไงบ้างฮะ
มันจะมีเกณฑ์ไอ้ที่สมมุติว่ามันมีนะ
งานการเงินอะไรมันลงตัวตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
จนถึงต้นปีจนถึงมีนาคมลงตัวนะ
อย่าไปคิดว่าไอ้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ย

พอมีนาคมจนถึงมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นจุดศูนยากาศ

มีนาเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนนี้มันจะผิดพลาด

พอมีนาถึงมิถุนามันไม่ลงล็อกแล้ว

คือราหูเนี่ยเข้ามาในเรือนการเงิน

มันก็แปลว่าคนเกิดราศีพฤศพมันมีเกณฑ์ของรายจ่าย
แต่อาจจะเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินอะไรก็ไม่รู้

อย่าให้ใครหยิบยืมเพราะมันจะกลายเป็น
หนี้ศูนย์ทันที

ดาวพฤษฎีมะเร็งดวงชะตาป่วยเจ็บอะไรก็จะหายนะ
เอางี้ถ้าดาวราศีใดเนี่ยถูกดาวพระฤหัสบดีมาทับหรือเล็งชะตาเนี่ย

เจ็บก็หายเจ็บมันจะเป็นเวลาที่ดี

มูยังไงสำหรับชาว ราศีนี้ เออ

คือเนื่องจากดาวพฤษฎียกเล็งและเป็นมรณะ

ใกล้ชิดพระวัด

หาพระที่ตัวเองศรัทธาพระรอดมีไหม อืม

เพราะเป็นพระมาอยู่กับตัวเองเป็นมงคล

แล้วลาหูมาอยู่ในเรือนค้นทรัพย์อย่างนี้
บูชาลาหูไปเลยบางทีดาวร้ายบูชา

ดีใช่มันจะทำให้เรื่องทรัพย์ไม่มีปัญหา
คนที่มีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องทรัพย

ไปไหว้ราหูซะที่ไหนก็ได้นะอาจารย์เนาะ

ศิวาลัยสถานนะ ศิวาลัยสถาน

อ๋อเห รอ อ๋อต้องเต็มตัวด้วยเหรอ อ้าว
หูครึ่งตัวก็คือลาหูถูกประจาน

ลาหูครึ่งตัวเกิดจากการที่ลาหู

เพราะฉะนั้นเวลาไปไหว้ราหูชาวพฤศพ
ให้ไปหาลาหู หูที่เต็มตัว

ตามคำแนะนำของหมู่ขั้นเทพ
มุ่งตรงสู่จังหวัดนครปฐม
ตามรอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

มูไปพร้อมๆกันช่วงหน้าครับ